มาดูเหตุการณ์นี้กันต่อค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ฮะ
สามีภรรยาไปมีปัญหากันมีปากเสียงกันในงานศพค่ะ
ทางฝั่งภรรยาเนี่ยสุดท้ายชักปืนที่พกมา
ติดตัวเนี่ยนะคะยิงใส่สามีแต่ว่าแขกที่อยู่ในงานที่มาร่วมงานเนี่ย
โดนลูกหลงค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านงานนะคะ
ตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญก็ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริง
บ้านนี้ก็เป็นที่จัดงานศพนี่คือแขกที่โดนลูกหลงนะคะ
ซึ่งนายวิชัยบุญญาณผู้เห็นเหตุการณ์และเป็นเจ้าภาพเนี่ยเล่าบอกว่า
เมื่อคืนนี้นางธิวาพรผู้ก่อเหตุกับนายนครชัยเนี่ย
ซึ่งสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันก็มาร่วมงานศพกัน
ตอนที่มาเนี่ยเมาด้วยกันมาทั้งคู่เลยเมามาจากที่อื่นแล้วก็มางานด้วยกัน
เสร็จแล้วมาโต้เถียงกันในงานนายนครชัยเนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยา
แล้วก็เข้าไปจุดทูบไหว้ศพซึ่งอยู่ในบ้าน
ที่พกติดตัวมาด้วยยิงลงพื้นบ้านพื้นบ้านเป็นกระเบื้องคุณนัทพงศ์

เบื้องก็แตกแล้วกระเด็นไปใส่แขกในงาน
ได้รับบาดเจ็บไปสามคนแต่สามีไม่ได้โดนอะไรค่ะ
แต่แขกเนี่ยโดนกระเบื้องกระเด็นใส่ ตีกันพักหนึ่ง ต่างคนต่างตีกันบ่ได้ใส่อาวุธดอกก็ตี หมายถึงว่าต่างคนต่างตีกัน

ก็เห็นคนที่เป็นสามีเนี่ยเดินเข้ามามาจุดทูปเคารพศพ

แล้วมีการพูดจาท้าทายกันได้ยินว่า
ภรรยาพูดว่าคิดว่าไม่กล้าเหรอ
แล้วฝ่ายชายก็เลยท้ากลับบอกถ้าแน่จริงก็ยิงเลย
หลังจากนั้นปุ๊บได้ยินเสียงดังปั้ง
รู้ตัวอีกทีเลือดออกที่แขนแล้วก็เรียกให้คนมาช่วยค่ะ มันมาคูแล้วมันมามึงว่ากูบ่ใจบ่มึงว่ากูบ่แน่บ่มึงว่ากูบ่แน่บ่ ห้องมา โอ้ยก็บอกว่ามึงว่ากูบ่ใจบ่มึงว่ากูบ่แน่บ่ เออผู้หญิงนั่นว่า บัดผู้ผัวก็ มันท่ายิงตีล่ะยิงตีล่ะนะอยู่ในหัน ท่าให้มันยิง มันก็ว่าว่ากูบ่ใเขาเขาว่าว่าจังได๋บ่ครับแม่แม่ได้ยินเขาว่าว่าไง ผู้หญิง ผู้หญิง อืมผู้ผัวกระทาให้ยิง อ๋อ จบ่มึงว่า